ใจหายใจเข้าเหมือนกันเกือบจะต้องต่อเวลาพิเศษแล้วครับ
แต่สุดท้ายเรามาได้ประตูนะครับจากการ
สกัดผิดเหลี่ยมของทางติมอลเลสเต้แล้วไปเข้าทาง
สุขสรรค์มุ่งเป้าทำให้ไทยนั้นผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ครับ
เกมการแข่งขันที่เวียดนามนะครับเดินทางเข้าสู่รอบรองชนะเลิศครับ
ทีมไทยในชุดสีน้ำเงินแชมป์เก่าเจอกับติมอร์เลสเต้ที่เพิ่งจะผ่านเข้ารอบมาแบบเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับ
เกมครึ่งแรกยังศูนย์ศูนย์นะครับ แล้วก็มาได้ประตูในช่วงท้ายของครึ่งหลังนะครับ
นาทีแปดสิบวรชิตนะครับ เตะมุมให้กับวิสรุตอิมบุระ
กระโดดยิงเข้าไปครับ หนึ่งศูนย์ แต่ว่าดูทักษะของตีบอลลุยขึ้นมานะครับ
อีกห้านาทีรูฟิโนกามายิงลูกนี้ปั่นสวยๆเลยครับหนึ่งต่อหนึ่ง
เป็นเรื่องเลยครับ เหลืออีกแค่ห้านาทีนะครับ
แล้วจังหวะการลุยของสุภชัยครับเขาเตะสกัดผิดเหลี่ยมมาเข้าทางสุขสันต์อัดด้วยซ้ายเด็ดขาดมากครับ
ยิงยัดเข้าไปเลยครับไทยชนะ สองหนึ่ง ผ่านเข้าสู่รอบชิงไปลุ้นป้องกันแชมป์ได้ตามเป้าหมาย
จะเจอกับผู้ชนะระหว่างเวียดนามกับออสเตรเลียนะครับ
ในโลกโซเชียลมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของ
เตะสิบหกปีทีมชาติไทยนะครับก็คืออานนท์ประสงค์พร
ที่มีการโพสต์ข้อความหลังเกมที่ไทยแพ้เกาหลีเหนือหนึ่งต่อสี่
ในศึกชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศอินเดีย
ว่าถ้าเกิดอยากชนะก็มาเล่นเองไหมนะครับ
นี่คือโพสต์ของน้องที่เขาลงไว้ล่าสุด
นักเตะออกมาขอโทษพร้อมกับยืนยันว่า
ไม่ได้มีจิตนาให้เกิดความเข้าใจผิด
และจะขอทุ่มเทเพื่อทีมชาติไทยต่อไปนะครับ
จากนั้นอีกหนึ่งเรื่องครับที่พลตรวจโทพิสารจุลิโลกนะครับ

นาคตของทีมสิบหกปีหลังจากตกรอบแรก
ศึกชิงแชมป์เอเชียว่าต้องพัฒนารากฐานต่อไป
มีนักเตะหลายคนนะครับ ที่ทำผิดกฎ
ทั้งการสูบบุรีมีกัญชาในครอบครอง
แล้วก็นอนดึกซึ่งนับเป็นสาเหตุที่สำคัญมาก

ก็มีการสอบถามไปเขาบอกว่ายังไม่มีการพบว่านักเตะ
ถูกส่งตัวกลับมาในขณะนี้

อยู่กันพร้อมหน้าในเกมเจอกับเยเมน
นัดสุดท้ายวันพรุ่งนี้ครับ

มีกระแสข่าวว่าจะตัดการชิงชัยกีฬาฟุตบอลให้เหลือแค่หนึ่งเหรียญ
ล่าสุดเจ้าภาพยืนยันนะครับจะมีการชิงชัยครบสี่เหรียญทอง
คือฟุตบอลชายหญิงฟุตซอลชายหญิง
ซึ่งถือว่าไทยมีโอกาสในการคว้าเหรียญทองเพิ่มมากขึ้นครับ
ทำหนังสือในการอุทธรณ์โทษต่อคณะกรรมการพิจารณามารยาทวินัยและข้อประท้วง
กรณีที่ถูกห้ามลงเล่นในบ้าน ห้า นัด
จากเหตุแฟนบอลทะเลาะวิวาสกับแฟนการท่าเรือ
เนื่องจากส่งผลต่อภาพลักษณ์ของสโมสร
พร้อมทั้งยกสองกรณีที่เคยเกิดขึ้นในวงการฟุตบอลที่ไม่มีการแบนรังเย่า
ก็ยังมีการขอให้แฟนบอลนะครับของทีมเข้าสนามได้

รวมถึงนัดชิงชนะเลิศในศึกฟุตบอลโตต้าลีกครับ
วันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้ด้วยครับ